ล่าสุดนะครับตอนนี้จีนได้เร่งสำรวจความเสียหาย
หลังจากที่พายุไต้ฝุ่นเมอรันตีได้พัดผ่าน
โดยมีรายงานผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย เจ็ด คน
ศูนย์หายไปอีก เก้า คนนะครับ
จากนี้ก็ยังมีรายงานสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
หลายแห่งพังเสียหายด้วย
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับ
ที่ได้รับความเสียหายจากใต้ฝุ่นเมอรันตีที่พัดถล่มเมือง
คินเหมือนทางตอนใต้ของจีน
อย่างต้นไสอายุกว่า สี่ร้อย ปีต้นนี้ก็ถูกพายุ
หอบจนถอนรากล้มทับบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียง
เช่นเดียวกับฐานทัพของราชวงศ์ชิงที่ก่อสร้างมากว่า สี่ร้อย ปี
และได้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เรื่องชื่อในปัจจุบัน
ก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นกัน
ส่วนซุ้มประตูที่วัดราชินีแห่งสวรรค์อายุกว่า สามร้อย ปี
ก็พังเสียหายจนยากที่จะซ่อมแซ
และยังมีรายงานบ้านโบราณที่สร้างจากอิดสีแดง
ก็พังถล่มไปอีกหลายหลังนะครับ

มีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า เจ็ดแสนสี่หมื่น คน
ใน เจ็ดสิบเก้า เขตของมณฑลฝูเจียน
โดยเฉพาะเมืองเสียเหมือนจางโจชวนโจและหนิงเต๋อ

มีรายงานประชาชนราว สามแสนสามหมื่น คนต้องอพยพย้ายที่อยู่
ขณะที่มีรายงานบ้านเรือประชาชนเสียหาย หนึ่งพันหกร้อย หลัง
พื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหายอีกกว่า แปดแสนหกหมื่น ไร่
คิดเป็นมูลค่าความเสียหายราว แปดพันเก้าร้อย ล้านบาท
ล่าสุดยอดผู้เสียชีวิตจากพายุลูกนี้อยู่ที่ เจ็ด คน
บาดเจ็บกว่า ห้าสิบ คน และยังมีผู้สูญหายอีก เก้า คน
ขณะที่กระทรวงกิจการพลเรือนและหน่วยบรรเทาสาธารณภัย
ก็ได้เร่งส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปอย่างพื้นที่ประสบภัย
เพื่อเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนแล้ว
โดยรัฐบาลท้องถิ่นของมณฑลฝูเจียน
อนุมัติงบประมาณกว่า สามร้อยสิบสี่ ล้านบาท
เพื่อเร่งช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วน